พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของมิจฉาชีพกันหน่อยนะคะ

แล้วจะบอกว่าสาวพิการรายนี้แสบจริง
หลอกให้ชาวบ้านชาวช่อง
ไปร่วมลงทุนโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ้างบอกว่าเธอได้รับโคต้าสลากมา
จากสมาคมคนพิการที่จังหวัดนนทบุรี
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะร่วมลงทุน
ก็มาเลยมาร่วมกันซื้อสลากเป็นเล่มนะ
เอาไปเลยเงินปันผลเนี่ยคือ ร้อยละสิบต่อหนึ่งเล่ม เงินปันผล
โดยไม่ต้องไปเดินเลขขายให้เหนื่อย ค่ะ
ชาวบ้านเชื่อค่ะเชื่อเพราะอะไร
แหมเป็นคนพิการแต่ไทยใส่ทองหยองเต็มตัวค่ะ

สุดท้ายแล้วชาวบ้านบอกว่ารู้แล้วว่าถูกหลอก
วันนี้ตัดสินใจนะคะมากันสักประมาณสามสิบคน
เดินทางไปรวมตัวกันที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
ห้วยโจทย์ตำบลหนองแดงอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นำหลักฐานการโอนเงินข้อความแชทผ่านแอปพลิเคชันไลน์
ที่ถูกหญิงสาวพิการรายนี้เป็นคนพิการขาแตกกำเนิด
ชื่อว่านางแดงอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันนี่แหละค่ะ
คนบ้านเดียวกันมาหลอกกันเองเนี่ยนะคะ
หลอกให้ชาวบ้านไปร่วมลงทุนโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
นางแดงอ้างบอกว่าจะได้รับเงินปันผลร้อยละสิบต่อสลากหนึ่งเล่ม
เนี่ยคุณเขาเอาหลักฐานมาแสดงกันแบบนี้
ส่วนนี้ค่ะนางแดงที่บอกว่าขาพิการแต่กำเนิดเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านมานะคะมาปรึกษากับผู้ใหญ่บ้านห้วยโจทย์
คือคุณสมพรพุทธเสน
คุณสมพรพยายามถามชาวบ้านว่าวิธีการที่นางแดงเนี่ยชักชวนเป็นยังไง
วิธีการของเขาคือ เริ่มกันจากบอกปากต่อปากกันก่อน ค่ะ
คนแรกเลยก็คือนายภูวดลระลีอายุสามสิบหกปีเป็นชาวบ้านห้วยโจด
หนึ่งในผู้เสียหายเล่าบอกว่า
ทราบมาจากเพื่อนบ้านหลายคนบอกว่ามีหญิงขาพิการแต่กำเนิด
โดยลงทุนสลากหนึ่งเล่มจะได้ส่วนแบ่งปันผลร้อยละสิบ
ไม่ต้องเดินขายให้เหนื่อยแต่จะมีคนมารับไปขายอีกทอดหนึ่ง
เขาก็เลยบอกว่าแม่แค่ลงเงินใช้เงินต่อเงิน ไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องเดินขายเขาก็เลยสนใจ ไม่ต้องใช้แรง
เข้าไปสอบถามรายละเอียดกับสาวพิการรายนี้
คือคุณภูวดลบอกว่าเขาเริ่มต้นลงทุนไป
คือซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลห้าสิบเล่ม
เป็นเงินสามแสนห้าหมื่นสองพันบาท
ลงทุนตั้งแต่งวด สิบหก พฤษภาคม สองพันห้า
ตอนแรกก็ได้รับเงินปันผลจริงนะ
มันไม่ได้หลอกนี่มันจริงนี่สุดท้ายแล้วเขาลงต่อค่ะ
คุณผู้ชมกระทั่งมีคนอื่นมาขอร่วมลงทุนด้วย
คือคุณภูวดลเป็นคนประสานเป็นคนกลางประสานให้
มีชาวบ้านระยะหลังมาเรื่อยมาเรื่อยมาร่วมลงทุนเรื่อย
หลังเนี่ยมันเริ่มชักจะมีอาการแปลก มีกลิ่นตุ ค่ะ
เพราะสาวพิการรายนี้เริ่มไม่จ่ายเงินปันผล
ให้เหตุผลต่างนานาอ้างค่ะ
ข้ออ้างเช่นอะไรบ้างไปผ่าตัดค้า
ต้องเคลียร์โคต้ากับสลากินแบ่งจังหวัดอื่น
บางคนก็โดนผลัดมาแล้วสี่งวดซ้อน
คือคุณภูวดลเนี่ยได้งวดแรกงวดอื่นเธอบอกว่าเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
พอสอบถามไปก็บ่ายเบียง
ของเฉพาะคุณภูวดลผู้เสียหาย
ที่วันนี้เดินทางไปร้องเรียนร้องขอความเป็นธรรมจากผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
สูญเงินไปกว่าสองล้านบาท
วันนี้ สามสิบ คนเม็ดเงินที่ศูนย์ไปกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาทคุณ
เราไปสอบถามชาวบ้านอีกหนึ่งคนชื่อว่านายสุวัสดิ์ชมพูวิเศษอายุสี่สิบหกปี
ในชาวบ้านบ้านห้วยโจทย์แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของนางแดง
หญิงพิการรายนี้ด้วยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเชื่ออย่างสนิทใจที่ไปลงทุนกับนางแดงเนี่ยนะ
เพราะว่านางแดงเนี่ยนิสัยดูรวย ดูร่ำรวยเพราะใส่ทองเส้นโต
มักจะคุยเรื่องโคต้าสลากนำเช็คไปเบิกเงินที่สมาคมคนพิการเป็นประจำ ค่ะ
พฤติกรรมแบบนี้มันทำให้คนเชื่อไงว่าเขาได้จริงลงทุนแล้วออกดอกออกผลจริง
ทีนี้ค่ะเพื่อนของนางแดงคนนี้เล่าต่อบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยตอนแรกก็ร่วมลงทุนไปนะ
สุดท้ายมารู้ความจริงว่าถูกหลอก
แล้วรู้ความจริงมากกว่านั้นคือคุณคะ
ลวงโลกมากทองที่หญิงพิการรายนี้ใส่เนี่ย
ก็เป็นทองชุบ ทองปลอม
เพราะฉะนั้นเพื่อนสนิทรายนี้ค่ะคุณผู้ชมคือคุณสุวัสดิ์เนี่ย
ก็รีบมาบอกญาติพี่น้องของตัวเองที่หลวมตัว
ร่วมลงทุนไปกับนางแดงบอกว่าเฮ้ยรีบหน่อย
รีบถอนทุนคืนรีบเอาเงินคืน
จากนั้นตัวเองก็กลับไปที่บ้านห้วยโจทย

คุณคะชาวบ้านไม่เชื่อหาว่าไปใส่ร้ายหญิงพิการ

สุดท้ายความจริงก็ปรากฏนะคะ
นางแดงลวงโลกจริงค่ะก็เลยฝากไปถึงนางแดงนะคะ

เพราะคนที่ถูกหลอกก็คือญาติพี่น้อง
ชาวบ้านในท้องที่เดียวกันรีบนำเงินมาคืนชาวบ้าน
ไม่เช่นนั้นนอกจากตัวเองจะเดือดร้อนแล้ว
ชาวบ้านเนี่ยตอนนี้การทำมาหากินหาเงินก็ยาก
ชาวบ้านเขาก็จะเดือดร้อนยกหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายอีกหลายสิบคนค่ะอย่างที่บอกไป

หลังจากนี้ถามว่าผู้ใหญ่บ้านจะทำไง

นำหลักฐานต่างที่ลูกบ้านนำมามอบให้

ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักศรีชมพู

เพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับนางแดงคนนี้นะคะ
เป็นหญิงสาวพิการแต่กำเนิด
คือร่างกายไม่เป็นไรหรอก

ใจอย่าพิการอย่าไปหลอกคนอื่นเขา